จอดขวางกลางถนนไปเลย
คุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เหมือนกับว่าเขาเมายามาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ
จอดอยู่กลางถนนแล้วก็ไม่ขยับไม่ขยื่นไปไหน
เคาะใครเรียกเจ้าหน้าที่มาก็เอาไม่อยู่
แล้วนอนอยู่แบบนั้นเป็นสิบกว่าชั่วโมงถึงขั้นที่แบบงัดไม้ตายแล้วนะ
ไม้ตายที่ว่าคืออะไรไหมตามเมียมาเรียก
ก็ไม่ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

มันปิดตาดูดูดิ ดูดูดิมันปิด เห็นอยู่นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เอ๊ะเขาเป็นอะไรกันแน่นะคะ
นอนอยู่ในรถเนี่ยชื่อว่านายยงยุทธ์แก้วขาวค่ะ
หรือว่าเรียกกันว่าพี่แอ๊กพี่แอ๊ก

อยู่ดีพี่แกมานอนจอดรถขวางถนนอยู่แบบนี้
สามแยกห้วยท่อมตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนนะคะ

ชาวบ้านเห็นตอนแรกกะว่าเป็นอุบัติเหตุ
ว่าคนขับเกิดอะไรหรือเปล่าปัญหาสุขภาพหรือเปล่า

พอตำรวจมาถึงเคาะกระจกเรียกพี่แอ๊กพี่แอ๊ก
ลงมาจากรถหน่อยจอดรถกีดขวางการจราจร
แต่เคาะเท่าไหร่ค่ะพี่คนนี้ไม่ยอมลงมา
บอกตำรวจด้วยว่าน้ำมันหมดอะไปซื้อน้ำมันให้หน่อยดิ
ใช้ตำรวจไปซื้อน้ำมันอีกคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่บอกเอาจริงยินดีไปซื้อให้
แต่พี่พี่เบาลงมาคุยกันก่อน
แต่ว่าพี่แอ๊กนี่นะคะยืนยันไม่ลงจากรถค่ะ
แล้วไงคุณผู้ชมตามสภาพ
ตอนแรกแกนั่งนะหลังจากนั้นแกปรับเบาะนอนโชว์ไปเลยเป็นไง

อย่างที่บอกไปหน่วยงานสำคัญที่บ้านเขาเลย

รองฝ่ายปกครอง ถูกต้องฝ่ายปกครองที่บ้าน
พอลูกกับเมียมาปุ๊บตัดสินใจลงจากรถใช่ไหม

นอนเหมือนเดิมมีนักจิตวิทยาด้วยนะ

กลอุบายหลอกล่อทำทีเป็นยกรถด้วย

ไม่สะทกสถานกับเหตุการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นค่ะ
นางใหม่อายุยี่สิบหกปีเมียของพี่แอ๊กคนนี้บอกว่า
พี่แอ๊กนี่นะพฤติกรรมคือเสพยาเสพติดค่ะ

พี่แอ๊กเนี่ยพยายามจะไปล็อกคอเมียแล้วดึงขึ้นรถ
หลังจากนั้นค่ะพี่แอ๊กคนนี้ก็หายจากบ้าน
มารู้อีกทีตอนตำรวจแจ้งเธอมานี่แหละว่าจอดรถอยู่กลางสามแยก
ชาวบ้านบอกว่าพี่แกจอดนอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีสี่แล้ว
แล้วก็ไม่ไปไหนเลยตำรวจเรียกหลายชั่วโมง
คุณผู้ชมไม่ยอมขยับตัวค่ะสุดท้ายทำไงรู้ไหม
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเอารถมายกเลย
แต่แอ๊กไม่ลุกใช่ไหมได้ ไปงั้น ยกรถ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ก่อน
แล้วไปกับทั้งพี่แอ๊กก็อยู่ในรถ นี่ เนี่ย ไปสภาพนี้เลย
เป็นไงมีตำรวจนำด้วยไม่ธรรมดา
หลังจากที่เอารถไปจอดที่โรงพักแป๊บเดียวค่ะจู่
พี่แอ๊กคนนี้เปิดประตูลงมาเองเฉยเลย
รวมเวลาแล้วสิบสองชั่วโมงเนี่ยแกนั่งตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บเสื้อเหลืองคนนี้นะ คุณผู้ชม ตีสี่จนเกือบถึงห้าโมงเย็นอะเออพี่แกก็ว่างเหมือนกันนะ พี่แอ๊กบอกว่าสาเหตุที่ไม่ยอมลงจากรถเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไม่ชอบ หน้ามันแผลบเลย ยังไงล่ะ อืม
อบใจพ่อตากับเมียมาคุยทำไมโอ้เห็นหน้าเมียแล้วมันหงุดหงิด
ไม่อยากจะลงไป ตามเมียมาก็ไม่ได้ช่วยอะไร

เขาบอกนะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลากรถเอามาไว้ที่โรงพัก
รอจนกระทั่งแน่ใจว่าคนในครอบครัวทั้งเมียแล้วก็ทั้งพ่อตา
ไม่อยู่แล้วอย่ามายุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาลงเอง
แล้วก็ยอมรับสารภาพคุณผู้ชม
ถามว่าพี่แอ๊กเล่นยามาปะเนี่ยเรียบร้อยพี่บาวเออ
ยังไง สองเม็ด เล่นมาสองเม็ดคุณผู้ชมเสพยาบ้ามา
เออเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่เก็บปัสสาวะไปตรวจแน่นอน
ฉี่ม่วงนะคะแล้วก็แจ้งดำเนินคดีในข้อหาต่อสู้
ขัดขวางเจ้าพนักงานพกพาอาวุธมีดแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วย
สอบประวัติมานะพบว่าพี่บ่าวคนนี้ไม่ธรรมดา
โทษมาได้หนึ่งเดือนในคดีอาวุธปืนค่ะ
แล้วก็เคยถูกดำเนินคดีมากว่าสิบสามคดี
ในข้อหายาเสพติดแล้วก็อาวุธปืน

แต่ว่ามันเดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องเขา
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่เดือดร้อนเมียเดือดร้อนพ่อตา

เนี่ยที่พ่อตากับเมียเขาไม่โอเคก็เพราะอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
บอกแล้วไม่อยากลงมาเห็นเมียกับพ่อตาไม่ลง

ก็อยู่กับคุณตำรวจไปเลย

นะ เลิกซะนะครับยานะครับ ค่ะ
พ่อตากับภรรยาจะได้สบายใจขึ้นเนอะ